คุณผู้ชมมาดูความน่ารักน่าชังของเด็กหญิงมินตราค่ะ

ต้องบอกว่ายิ่งโตยิ่งน่ารักนะคะ
เวลาลงรูปกันแบบคู่หลานลุงทีไรนะ
นาเบิ้ลเนี่ยแกติดอกติดใจมากนะคะ
แล้วก็เอ็นดูหลานคนนี้มากค่ะ
ซึ่งหนุ่มเบิ้ลนะคะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่า
ตอนนี้มีคนติดต่อน้องไปถ่ายคลิปถ่ายโฆษณาแล้วนะ
กลัวหลานรักจะแบบไปทำงานไม่ไหวอะไรอย่างนี้ค่ะ
น้องยังเด็กอยู่กลัวไปงอแงที่กองค่ะ

เอื้อยตอนนี้ผมอยากที่มีลูกแล้ว

เราก็บอกเอ้าเธอยังไม่แต่งงานนี่

พี่ผมถ้าสมมุติแบบแฟนเขาพร้อมอะนะคะ
อยู่ด้วยกันมีลูกก่อนแล้วค่อยแต่งก็ว่าแบบนั้นก็ได้นะ

มีคนติดต่อมาหลายที่มากนะครับ

เขาเขากล้าหรือเปล่าเพราะว่าบางทีเขากล้าเล่นแต่ตอนอยู่กับลุงกับแม่ ก็มีอยากมีนะครับเพียงแต่มันอาจจะ ต้องเอาตามจังหวะชีวิต เห็นหลานแล้วอยากมีลูกบ่ค่ะ
ดิฉันเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคุณเบิ้ลมีลูกนะ
เวรกรรมในการที่คุณเบิ้ลแกล้งหลานบ่อย
จะไปตกที่ลูกคุณเบิ้ลเพราะว่าคุณก้องรออยู่คุณ
ปทุมราชกับก้องห้วยไล่เธอว่าใครหล่อกัน หล่อทั้งคู่ คู่แหละคนละแบบ ทั้ง

ฟังแล้วอุ้ยเกทับบับแหลกจริง

ผมถ่ายรูปผมไม่เคยแต่งแต่พี่ก้องต้องผ่านแอป
อีกประมาณ สามสี่ แอป แล้วเมียต้องช่วยแต่งอีก

ก็น่าจะสัมภาษณ์ผมมาตั้งแต่ผมเข้าวงการใหม่

แล้วก็ข่าวที่ส่งเสริมเราบ้างผมก็ต้องยอมรับความจริงไป
ถ้าคอมเมนต์ไหนเรารู้สึกไม่ดีเราก็ต้องปล่อยผ่าน
รวมถึงพนักงานทุกคนนะครับมีแต่ความสุขตลอดไป
แล้วก็ขอบคุณที่ให้ข่าวดีกับเบิ้ล
แล้วก็ให้มีงานเยอะๆครับผม เลิศคือบทเขาจะจริงจัง บทเขาจะจริงจัง เรางงมากฉันแค่ถามว่าแบบใครหล่อกว่ากัน